สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐนะคะ วันนี้มาพบแม่หญิงลีนะคะ
ในกองถ่ายละครเรื่องนะคะ ในหนังเรื่องนะคะ
หนังเรื่องหอแต๋วแตกแหกโควิดขับปังปุริเยนะคะ
ขอบคุณค่ะไว้เปล่าค่ะ

ผสมมั่วกันหมดเลยทีมงานทีมงาน

วันนี้คุณคิดรับบทเป็น
อ่าเป็นอนันทิพย์เลยค่ะพระสนมเอก
หีบ

เออเออใครบอกอะ

หนึ่งสอง

อันนี้ต้องมา

คลองหลวง

เดี๋ยวนี้นักข่าวทำงาน

ได้นะ ได้นะคะนะคะ
ก็นี่แหละค่ะ เอาตั้งไมค์แล้ว
ตั้งใหม่แล้ว จะไปตั้งใหม่แล้ว ถือความปัง

เมืองทิพย์นะคะ
โอ้ยความสวยสิคะลูก
กิฟเขาปังปุริเยอยู่แล้วค่ะ
ประกาศมีใครทราบหรือยังคะคุณแม่สิตางไปทำนมมาแล้วนะคะ

คุณแม่นั่งมาจากปัตตานีใช่ไหม

ไม่เท่าแต่ตูดนะคะกีก็ต้องได้ค่ะ
นี่เรากำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่ นี่ยังไม่ได้สัม
แต่ขากลับคือบินกลับใช่ไหมคะแม่?
โอ้ยขากลับต้องบินกลับแล้วเลยค่ะลูก เข็น

เพราะฉะนั้นคนเมืองที่เขาเป๊ะอยู่แล้วลูก

ถ่ายถ่ายเป็นกลุ่มว่าหรือว่า
มีแต่ท่า ค่ะ